สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดกระบีมีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
หมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าหน้าร้านค้าทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบาดเจ็บสองคน
สาเหตุคาดว่าเกิดจากฝนตกทำให้ถนนลื่น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
และมีชายสองคนพุ่งเข้าไปในร้านค้า
ก่อนที่รถกระบะจะฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจัง
จุดเกิดเหตุอยู่ริมถนนมหาราชซอยสิบในเขตเทศบาลเมืองกระบี

หน้าร้านพบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บสองคน

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายวัชระชูคามินอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับรถกระบะ
ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บให้ปากคำกับตำรวจว่า
ขับรถมาจากสี่แยกมนุษย์โบราณถนนมหาราช
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักหมุนชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
ถูกนักท่องเที่ยวที่เดินอยู่บนทางเท้าได้ระบาดเจ็บ

ตำรวจสพเมืองกระบีควบคุมตัวคนขับรถกระบะ
ไปสอบปากคำที่โรงพักและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดอุทัยธานีกู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

หลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งสองคันชนกัน
บนถนนสายหนองฉางบ้านไร่

ตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉาง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งฟอร์ดสีขาว

ส่วนรถเก๋งโตโยต้าด้านหน้ายุบเข้าไปถึงห้องเครื่อง
สอบสวนนางวันนาธนจินดาวงอายุสี่สิบเอ็ดปี

ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตลาดเมืองการุ้ง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อจะเข้าร้านอาหาร
แต่จู่รถเก๋งคู่กรณีที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็ว
ขับแซงขวาขึ้นมาจึงพุ่งชนท้ายรถของตนเองอย่างจัง
ที่จังหวัดชาเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถไถ

ในพื้นที่บ้านสนากตะบนวังเย็นอำเภอแปลงยาว
ที่เกิดเหตุพบรถไถหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ทับนายสำเริงฉ่ำสวัสดีอายุ สี่สิบสี่ ปี คนขับเสียชีวิต
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตขับรถไถที่ติดตั้งเครื่องตัดย่า
ไว้ท้ายรถตัดย่าในนาข้าว
แต่จู่ล้อรถไถตกลงไปในร่องน้ำข้างแปลงนา
ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำแล้วทับนายสำเริงเสียชีวิต
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสิริโสธร
พอมาถึงแยกไฟแดงต่างระดับท่าสะอ้าน
ตะบนท่าสะอ้านอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีรถเก๋งสีดำขับมาจากเลนซ้ายด้วยความเร็ว
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถที่จอดติดไฟแดงอย่างจัง
หลังเกิดเหตุพบว่าคนขับรถเก๋งคันดังกล่าว
คือนายธวัฒน์บัวยอมอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสอบสวนพบว่านายธวัฒน์เพิ่งขับรถออกมาจากบ้าน

ส่วนสาเหตุคาดว่าอาการโรคประจำตัวกำเริบ
ทำให้หมดสติจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น